มีเรื่องดราม่าร้อนในโลกโซเชียลด้วย
เพราะผู้หญิงคนหนึ่งขับรถชนผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งผู้ชายคนนั้นเขามีอาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง
ปรากฏว่าชนเสร็จเรียบร้อยแทนที่จะช่วยเหลือ
ไม่ค่ะแล้วทำอย่างไรไปดูค่ะ
นี่ไงนะเรื่องราวดราม่ามันก็เกิดขึ้น

ผู้หญิงที่ได้ยินเสียงเนี่ย
เขาเหมือนตำหนิต่อว่าผู้ชายที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ย
ดราม่าเหมือนกับว่าเล่นการแสดงเยอะเกินไป
แสดงท่าทีเล่นใหญ่เกินไป

ถูกโพสต์โดยผู้บาดเจ็บนะคะ

ขอโทษนะครับที่ผมทำงานก่อสร้าง
คุณผู้หญิงถึงดูถูกผมได้ขนาดนี้ก็มีวงเล็บปลอยาวไปครับ
ทุกคนมีคุณค่าความเป็นคนหมดอย่าดูถูกคนอื่นจำไว้
คลิปแบบนี้แหละคุณผู้ชมชาวเน็ตก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
ซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้นะคะก็เป็นลักษณะทำนองว่าหลังจากเกิดเหตุชนกันแล้วเนี่ย
ผู้หญิงเขาก็ลงมาจากรถมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนผู้ชายที่เขาโดนชนเขาก็นอนล้มลงไปกับพื้นนะคะ
แต่ถูกผู้หญิงกลับตำหนิต่อว่านะว่าทำไมมามาแสดงแบบนี้
ถูกรถชนมานอนแกล้งล้มแบบนี้ได้ยังไง
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวไปพบกับนายชยทัศน์เนื่องสิทธะอายุสามสิบเก้าปีผู้เสียหาย
เขามีอาชีพเป็นหัวหน้าคนงานในโครงการเกาะสร้างของหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนเลิกงานวันนั้นเนี่ย
ตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้านเพื่อจะกลับที่พักแล้ว
ลูกน้องเป็นคนขี่ตัวเองเป็นคนซ้อน
พุ่งชนอย่างแรงตรงขาซ้ายเนี่ย คุณผู้ชมเราจำลองภาพให้ดู ชัดๆนะนี่ โอ้ค่ะ
แล้วนายชะยทัศน์เนี่ยผู้เสียหายผู้บาดเจ็บก็กระเด็นลงมา
กลิ้งบนถนนได้รับบาดเจ็บส่วนลูกน้องเนี่ยแค่แผลถลอก
แล้วหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้คนขับก็ลงมาต่อว่าต่อค้าน
ตะโกนด่าว่าเจ็บไม่จริงหรอกนะแสดงเก่งน่าจะได้รางวัลออสการ์ไป
แล้วพูดจามประหนึ่งว่าดูถูกว่าเขาเป็นคนงาน
คนงานเกาะสร้างมาทำอะไรในหมู่บ้านนี้นะคะ

มันมันเหยียดหยามอาชีพเหยียดหยามคุณค่าความเป็นคนอะนะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปนะคะ
ไปหาหมอนายเชษทัศน์ไปเอ็กซาเรย์
เอ็กซาเรย์บอกว่ากระดูกร้าวบริเวณหัวเข่า

ก็เขาก็ต้องนอนอย่างนั้นเพราะเขาเจ็บจริง

พอรักษาหาหมอเสร็จก็ต้องใช้ไม้ค้ำพยุงตัวในการเดินไปเดินมา
คือชีวิตเปลี่ยนเอาอย่างนี้นะคะ
แล้วเขายังตัดเพาะอีกว่าจริงผมทำอาชีพก่อสร้างเนี่ย
ก็เป็นอาชีพสุจริตนะ ไม่น่าจะมาดูถูกกันแบบนี้เลยอะ ใช่
เขาก็มองว่าเราแบบแกล้งทำอะไรประมาณนี้
เหมือนที่ผมมองนะเหมือนว่าผมอะ จะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเขาหรือเปล่าซึ่ง
ซึ่งผมถามคือหน่อยซึ่งจริงแล้วมันมันคุ้มไหมที่เราทำอย่างนี้
กับงานที่เราทำอย่างนี้มันมันคุ้มกันไหม
แล้วก็เขาแบบไม่ถามเราสักคำเลยว่า เจ็บเจ็บยังไงเป็นอะไรมากหรือเปล่า
มีแต่แบบว่าพูดแบบเยอะๆประมาณนี้ดูถูกอะครับ
เห็นใจเนอะใช่ค่ะหลังจากนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจนะคะ
แล้วบอกว่าจนถึงขณะนี้คู่กรณียังไม่ติดต่อมาเลย
มีแค่บริษัทประกันภัยโทรมานะคะก็มาพูดคุยกันเท่านั้นเอง
ค่ารักษา สองพัน กว่าบาทเนี่ยผู้เสียหายก็ต้องจ่ายเองไปก่อน
เดี๋ยววันที่แปดกรกฎาคมนี้แพทย์ก็จะนัดตรวจอาการอีกครั้งว่า
จะต้องหยุดพักงานหรือเปล่าถ้าหยุดหยุดกี่วัน
คุณคิดดูถ้าเขาไม่ได้ทำงานเขาจะสูญเสียอะไรบ้างนะคะ
นี่มันก็เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจและโดนดูถูกอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
เอามาเตือนกันแล้วกันนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับ
แต่บางทีมันเกิดเพราะว่าความประมาทจริง